ทำงานที่ไหน ก็คิดในใจว่าเอ๊ะเขาน่าจะทำงานอยู่ราชการหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเขาก็ตอบว่าเป็นผู้
พี่มีแบงค์พันน้องมีมีแลกสักพันหนึ่งไหมแบงค์ย่อย
ผมก็ว่าเออมีครับผมก็นับให้นะ พันหนึ่ง
แล้วเขาเอ้าพี่แล้วแบงค์พันธุ์พี่ยังไม่ได้ให้ผมใช่ไหม
ผมก็ถามกลับไปนะอ๋อใช่ใช่ พี่ยังยัง
เดี๋ยวต้องจ่ายค่าของเดี๋ยวจะกดบัตรมาให้อย่างนี้
เดี๋ยวรอทีเดียวเพราะว่าน้องต้องกลับไปกับพี่อยู่แล้ว
แล้วก็ขอยืมอีกห้าร้อย
ตอนแรกก็คือให้ไปละพันหนึ่งใช่ไหม

อีกห้าร้อยแต่เราก็ อืมถ้าให้ไปหมดนี่เราก็ไม่เหลือก็เลยอะ

เป็นผู้หญิงเนาะยังไงก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ลุงก็เลยยื่นตังค์ให้เขาไปพันหนึ่งก่อน

ถืออยู่อย่างนี้ก็บอกเอาตังค์มาก่อน

เดี๋ยวฉันโอนให้จัดการไม่มีปัญหาเขาว่างั้น
ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยถือกระเป๋าตังค์อยู่กับแบงค์ปลีกของลุง
ใช่ ใช่ ล็อกอยู่แต่เขาเปิดเองได้ ที่เพิ่งได้มา เออประตูล็อกประตูรถล็อกอยู่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มีคนเล่าเรื่องให้ฟังหลายคนเลยนะคะ
เพราะว่าโดนกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ในส่วนของคดีเนี่ยนะคะก็มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ก็คือใครโดนพื้นที่ไหนก็ลงที่โรงพักในพื้นที่นั้นนะคะ
แต่ว่าความคืบหน้าเนี่ยจนถึงตอนนี้คือยังไม่ได้ตัวผู้หญิงคนที่ก่อเหตุนะคะ
แล้วก็เท่าที่นักข่าวได้ไปเนี่ยนะคะ
ก็ เอางี้คุณผู้ชมคือจริงหลักฐานมันก็ ค่อนข้างจะชัดนะอ่า
แล้วก็ในส่วนของแท็กซี่เนี่ยนะคะณตอนนี้ที่เราคุยกัน
ที่เขารับแจ้งแล้วก็ตามเรื่องอยู่นะคะ
แต่ว่าอันนี้เอามาเล่าเพื่อให้ฟังกันเผื่อใครเจอ

เพราะว่ามันก็มีคดีที่ซับซ้อนกว่านี้นะคะ

วันนี้ที่จะคุยกับดิฉันมีพี่แท็กซี่ทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะคะ

ทนายความคือทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะ
อีกสามท่านคือคุณประสิทธิ์มณฑลจรัสคุณสนิทกองเงินกลาง
และคุณศิระพงศ์มาศรีสวัสดีทั้งห้าท่าน

ก็ ไม่คือเอาอย่างนี้นะคะ ไม่มีอะไรยากเลยใช่ไหมคะ
ที่เรากำลังจะมานั่งคุยกันดิฉันไม่รู้ว่าจะแบบลุ้นอะไรคือ
ก็ไม่ได้มีอะไรยากอยู่แล้วใช่ไหมถ้าตามตัว
คือไม่ได้มีอะไรยากอยู่แล้วถูกไหมคะ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะจริงแล้วมันเกิดขึ้นมาเป็นปีแล้วนะครับ
เรื่องนี้ถ้าผมถ้าผมเคสแรกที่ผมเจอตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้ว
เราก็ลงเพจไปเหมือนกัน เพียงแต่ว่า จำนวนของของผู้เสียหายเนี่ย กลางปีที่ แล้ว อ่า
มันเพิ่งเริ่มต้นณวันนั้นหนึ่งลายสองลาย ค่ะค่ะ
แล้วก็ปลายปีอีกลายหนึ่งต้นปีอีกลายหนึ่ง
แล้วก็ล่าสุดอีกลายหนึ่งแล้วก็อีกสองลายประมาณนี้ครับ
คือเอาเฉพาะที่แจ้งมาที่เพจมีเท่านี้

แล้วก็เดี๋ยวนะคะคือตกลงแล้วมีการเขาเรียกอะไร
แจ้งความแบบคือเป็นคดีแบบมีเลขคดี
หรือว่าแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้คะ

มันมีความหมายในภาษากฎหมายไหมคะทนายเกิดผล
มีครับถ้าถ้าลงบันทึกประจำวันก็มีเจตนา

โดยไม่มีเจตนาจะดำเนินคดีกับเขาไง
ตำรวจ ตำรวจ เจตนาเรา อันนี้ เจตนาใครคะหมายถึงเจตนาใคร

ก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันก็ตำรวจก็ลงให้แล้วไงครับ
ก็มีแค่หน้าที่แค่มาลงบันทึกประจำวันก็จบแล้วหมดหน้าที่ตำรวจแล้ว

เพราะทุกท่านเป็นลงบันทึกประจำวันใช่ไหมคะ

ใช่ครับตามเอกสารที่ส่งมาที่เพจจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมดเลย
คือถ้าจะดำเนินคดีมันจะต้องเป็นการแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาใดข้อหาหนึ่ง
แล้ว วัตถุประสงค์เพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย
ไม่แค่แค่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

สมุดบันทึกรายงานเกี่ยวกับคดีหรือบันทึกประจำวัน

คือจะเอาแบบแจ้งแล้วให้จับนะคะไม่ใช่แจ้งไว้เฉย

เราอาจจะไม่รู้กฎหมายแต่ว่า เรื่องบางเรื่องอย่างอย่าง อ่า
อย่างตำรวจเขาอาจจะมองว่าเป็นคดีช่อโกง

ถ้าผู้เสียหายไม่ดำเนินการไม่แจ้งความ

เพราะถือว่าผู้เสียหายไม่มีไม่ไม่

แค่มาลงบันทึกประจำวันไว้ว่าวันนี้ซวยแค่นั้นเอง

ว่าตำรวจจะสอบสวนคดีได้ดำเนินคดีได้

เพราะ ถ้าคดีนี้ฟังว่าเป็นเรื่องของจากการช่อกง
การฉ้อโกงเป็นคดีอันยอมความได้
ผู้เสียหายต้องมีเจตนาดำเนินคดีก่อน
ถ้าผู้เสียหายไม่ไม่ประสงค์ตำรวจก็ได้แค่ลงบันทึกให้

ถ้าไม่ได้เรียกช่อกงการลักษณะการเชิดเงิน
หรือแบบเอาเงินแล้วแบบวิ่งไปเลยอย่างนี้

เอาเงินมาแล้ววิ่งไปเลยอาจจะเป็นลักทรัพย์

ถ้าเราไม่ได้ไปแจ้งความให้ตำรวจสอบสวน

คราวนี้มาอยู่ที่หน้าที่พี่ทั้งสามท่าน
จริงๆจะถามว่า ยังไงคะ

คือเราขึ้นไปเราก็จะแจ้งคุณตำรวจ
ก็บอกว่าเออเราโดนแบบนี้นะคะ
ทีนี้แต่ณตอนนี้ถ้าฟังอย่างนี้คือ

คุณเพราะว่าดูจากทรัพย์ที่โดนไป
คุณประสิทธิ์โดนเยอะสุดคือ สี่พัน นะคะ
คุณสนิท หนึ่งพันห้าร้อย บาท
นะคะแล้วก็คุณศิรพงศ์ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
แต่ละคนก็โดนแต่ละท้องที่

ใช่ครับเพราะว่าเรามีรูปจากระบบรถเราอยู่แล้ว
สมัครแท็กซี่จะมีการถ่ายภาพทุกครั้งที่ผู้โดยสารขึ้นรถ
และเมื่อทางสมาชิกร้องเรียนมาเนี่ย
เราก็ไปเปิดข้อมูลให้ทันทีว่าขึ้นขึ้นรถที่ไหน

แล้วมันเห็นจังที่เราเขียนคือเห็นจังหวะตอนแบบ

เพราะว่าระบบเราคือเก็บภาพนิ่งเมื่อผู้โดยสารขึ้นมาใช้บริการ
อ๋อเก็บภาพนิ่งเฉย ก็จะไม่เห็นตอนที่แบบ ใช่ไม่ได้เก็บเป็นวิดีโอ
ขอ แลกเงิน หน่อยไป แล้วนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง อ๋อ ไม่ไม่ไม่ไม่

ไล่เรียงทีละท่านเลย

สี่พันเลยอะไปยังไงทำไมตั้งสี่พันคะ
อันนี้ของคุณประสิทธิ์โดนตั้งแต่ตอนเดือนไหนคะ
มกราครับวันที่หนึ่งขึ้นปีใหม่เลย

สาม สาม เก้าเก้าโมง เที่ยวที่สามอะ ดิฉันจดเลขหมดเลยนะ เผื่อไปแทง

โมงกว่าครับประมาณสิบโมงไม่เกินสิบโมง
ก็วันนั้นเกือบหมดมีแรงวิ่ง
เขาเรียกเราตรงไหนคะ
เขาเรียกผมที่ หน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎ

เขาเปิดประตูขึ้นมาเขาก็บอกว่าไปโรงพยาบาลหัวเฉียว
ผมก็บอกก็ตอบว่าไป

แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็คุยว่าชี้นู้นชี้นี้
ผมก็บอกว่าเออไม่เป็นไรผมรู้จักโรงพยาบาลหัวเฉียวเนี่ย

ผมก็ออกเนี่ยอ้อมอนุสวรี
ฝาไปก็ไปปฐุมวันก็เลี้ยวฝา
ตรงแล้ว นะ ไปครับตอนนี้ก็คุยกันไปอะ ธรรมดา อืม ไม่ยาก
นั่งคู่ข้างหน้า นั่งคู่กันนะ อ่า

ผมก็คุยไปอะไรอย่างนี้
คือแบบว่าเหมือนแบบว่าสมาธิก็ดี

เราก็จะบอกว่าจีน

เขาก็บอกผมก็จะเลี้ยวขึ้นข้างหน้า

บอกว่ามันไปไม่ได้ผมรู้นี่
เพราะว่ามันเป็นวันเวย์อยู่
ย้อนไม่ได้เขาว่างั้นไปตรงไปเลย
ตรงเขาก็ชี้ผมขึ้นไปเลย

มีทอนไหมผมบอกแบงค์อะไรเหรอ

พอบอกมีเขาก็เปลี่ยนเป็นแบงค์พัน

ผมก็มีอีก พอมีเขาบอก

ผมก็เลยฟักมาพอดีตังค์ผมมัดไว้ไง

เห็นเห็นแล้ว เห็นหมดเลยสิ ทั้งมัดเลย เห็นฮะ

แบงค์มันหยุดใช่ไหมฮะพอหยุด

ก็ประมาณสักหมื่นได้

แต่นี้เขาแลกมาเราดูแล้ว

แต่งตัวสวยเหมือนคุณจอมขวัญอย่างนี้แหละ

นับแบงค์แบงค์ร้อยเป็นแบงค์ร้อยหมดเลย

ละพัน นะผมก็นับ
ให้เขาเก้าร้อยก็หักค่ามิเตอร์ร้อยหนึ่ง

เสร็จแล้วเขาก็บอกเอามาอีกพันสิ

แล้วก็อีกพันสิส่งให้

แจ็คถอนหายใจอะคำนี้เลย เดี๋ยวก่อน
ดิฉันจะต้องถอนหายใจตั้งแต่พันแรกแล้วค่ะ ยังไงคะอ่าแล้วยังไงต่อพอสักสี่พัน

ตบแขนผมนะเขาบอกแค่นี้นะจำไว้

เขาไปเคลียร์เรื่องแชร์ก่อน
เสร็จแล้วพอก็ลงไปเลย

ใช่ลงแล้วเสร็จแล้วผมก็

เขาไม่ได้ลงลิฟต์นะฮะเขาลงสะพานลงชั้นเดียวเลย
ลงออกข้างหน้าไปเลย ดูตามไอ้นั่นนะฮะ
แต่ผมต้องไปลงลิฟต์ผมก็ไม่รู้อะ
ทางมันลงตรงไหนก็ไปลงลิฟต์
ลงลิฟต์ก็ไปหาเขาก็ไม่เจออะไร

ซักผ้ารีดผ้าของโรงพยาบาลเขาอะ

เขาบอกถามอายุเท่าไหร่ประมาณ

ของเขายังรุ่นทั้งนั้น
ไม่เห็นใครมา

เสร็จแล้วโอ้เราในใจก็นึกอะ

และหลายคนเขาก็บอกลุงโดนแล้วล่ะ

เขาก็บอกว่าไม่ต้องนั่นแล้วล่ะ

เขาก็เลยมาบอกลุงไปดูกล้องเนี่ย

กล้องก็ เขาไม่ให้ดู ค่ะ

ไปแจ้งฟาร์มเขาแล้วเอาใบแจ้งฟาร์ม

ก็ตั้งแต่ลงจากรถใช่ไหมเขาก็เดินออกไป

พันที่สามพันที่สี่ก่อนนะคะคือ ครับ

จะจ่ายแบงค์พันธุ์มีทอนไหม

ที่นับปึกขึ้นมาแล้วนับเก้า
เนี่ยนะคะ แล้วเขาบอกเอามาอีกพันเอามาอีกพันอันนั้นคืออะไรอะไม่เข้าใจค่ะเขาจะขอเราเอาไปทำอะไร
เพราะว่าเห็นเป็นตังปีกเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะได้ไปแบ่งเขาไปแจกเขาเพราะว่าเขาจะไปเคลียร์เรื่องแชร์

คืออยากได้แบงค์ปลีกเยอะเห็นแบงค์ปลีก
คำถามคือตอนที่เขาเรียกเรามาที่โรงพยาบาลหัวเฉียวใช่ไหมคะคือเขาบอกไหมว่าเขาจะมาโรงพยาบาลหรือเขามาจัดการเรื่องแชร์คุยอะไรกันมาระหว่างทางไหมคะ ครับ ก็
เขาก็จะมาเรื่องเนี้ยก็ว่างั้น นะ พูดแบบว่าไม่ละเอียดเท่าไหร่เราก็ถือว่าเราเขาจ้างเรามาเราขับเขามาเราก็ขับ อ่าอ่า อ่า

ทีนี้จังหวะตอนที่เขาขอเขาเห็นว่าเป็นแบงค์ปลีกใช่ไหมคะ

และเอาสรุปว่าเขาได้คว้าของเราไปทั้งหมดสี่พันแบงค์ปลีกใช่ไหมคะ
ตอนสี่พันแบงค์ปิดก่อนลงจากรถเขาพูดกับคุณประสิทธิ์ว่าอะไรคะ
อ่าจำไว้นะสี่พัน
จำ ไว้นะสิ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา ห้านาทีกลับไปที่เก่าแล้วเขาว่างั้นเขาก็ลงพรวดไปเลย จำไม่ลืมเลยครับ คุณลุงจำไม่ลืม
ผมโดยที่ยังไม่ทันจะพูดอะไรเลย ผมก็ ก็นึกในใจทำไมเราให้เขาไปเยอะอย่างนี้ มีตอนนั้นน่ะมีสติตลอดเวลา
ตอนนั้นมันแค่แค่ว่าเหมือนแบบ สบายๆอะ ไม่คิดอะไรเลย ไม่คิด ปีใหม่มาคิดที่หลัง ไม่ทันคิดอะไร ปีใหม่ ใช่ไหม
คือลักษณะอย่างนี้ค่ะทนายเกิดผลอันนี้เรียกอะไรอันนี้อันนี้เรียกวิ่งราวทรัพย์ได้ไหมคะหรือว่า
คือข้อมูลที่ฟังจากคุณลุงเนี่ยผมอยากผมอยากทราบในรายละเอียดมากกว่านี้ว่า
ตอนที่เขาเอาเงินคุณลุงไปเนี่ยเขาได้พูดอะไรโน้มน้าว หรือเอ่ยปากมากกว่าสิ่งนี้ไหม

แค่บอกให้ เอาเงิน มาเอาเงินมาแล้วทำไมลุงต้องส่งเงินให้เขาเพื่อเพื่ออะไรเขาบอกไหมว่าจะเอาเงินไปทำอะไรว่า แค่แค่นี้
ก็เขาต้องการแบงค์แบงค์ร้อยเนี่ยที่จะไป จ่ายค่าแชร์เขา

เขาบอกไหมว่าเขาจะแลกเงิน เขาไม่ได้พูด
บอกเขาต้องการแบงค์อย่างเงี้ยแบงค์ร้อยอย่างเงี้ย

วันที่สี่เนี่ย เขาพูดอะไรเขายืมเขาอะไรเขา อ่า เขาเขาเขา
บอกเอามาก่อน นะฮะเดี๋ยวเอามาทีเดียวเลย
เพราะว่าเขาจะใช้แบงค์ปีก
ข้อความเนี่ยมันมันมันยังไม่ชัดเจน

คนร้ายมีเจตนาที่จะหลอกลวงหรือช่อโกง
อาจจะเป็นความผิดฐานลัก ทรัพย์โดยใช้กลอุบายก็ได้ ครับอืม
แต่ว่าถ้าจำนวนเงินมันเยอะขนาดนี้

ผมเชื่อว่าคงไม่ใช่การยืม คงไม่คงไม่ใช่การยืม
แต่ถ้ามันมีข้อความว่ายืมก่อนยืมก่อนเนี่ยแล้วไปแจ้งความ
เนี่ยมันก็จะกลายเป็นคดีแพ่ง ครับ อืมเป็นยืมเงิน

ก็คือเล่าให้ตำรวจฟังเหมือนที่เล่าในรายการไหม
เขาบอกห้านาทีนั้นน่ะแต่ นี่ผมอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นชั่วโมง อืม

แต่ว่าข้อความระหว่างการสนทนากัน

ทำไมเขาบอกเอามาเอามาแล้วลุงต้องส่งให้
มันมีมูลเหตุจูงใจอะไรที่ลุงต้องส่งให้
อันนี้มันตอบไม่ได้ส่งให้เขาเลย

มันแบบว่ามันเฉยเมยอะไรอย่างนี้
โทษนะคะตอนที่หยิบออกมาปึกนั้นอะหมื่นนึง
หมื่นก็ แบงค์พัน แบงค์ มีแบงค์ใหญ่แบงค์เล็กใช่ไหม

แบงค์ร้อยเนี่ยเป็นปึกอยู่ข้างบน อ่า ก็ พอ
ก็เหมือนแบบผมหายใจมาเอ๊ะทำไมเราให้เขาไปอย่างนี้
พอถอนหายใจเขาก็บอกสี่ พันนะ รีบ ลงเลยเขารู้แล้วถอนหายใจเขารู้แล้วล่ะ
ไม่มีป้ายยงป้ายยาเลยนะคะเห็นมีบางคันโดน ป้ายยาคือเรา มีสติ ไม่ ไม่ตอบ อันนี้ตอบไม่ได้

ครับ แต่ ไม่ไม่คิดอะไรเลยตอนที่ให้เขา อ่า อ่า
อันนี้เพิ่งเกิดของคุณประสิทธิ์
เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขออีกสองคันค่ะ

ค่ะต่อมาค่ะคุณสนิทค่ะคุณสนิทโดนตั้งแต่เดือนไหนคะ
วันที่สองครับวันที่สองที่ผ่านมานะครับผม
สองกุมภา แม่สดๆเลยยังไงคะ ครับผม วันที่สอง

ทีนี้พอพอพอพอผู้โดยสารลงเสร็จปุ๊บ
เขาก็มาถามพอเปิดประตูเขาบอกว่า
คุณลุงฉันจะไปบิ๊กซีรัชดา
เขาบอกได้ครับเชิญครับบอก อืม
ทีนี้เขาก็เปิดประตูออกไปปุ๊บเขาก็บอกว่า
เขาเห็นของผมวางไว้เบาะข้างใช่ไหม
คือขวดน้ำแล้วก็ขนมอะไรพวกนี้ซื้อไว้กิน

เพราะว่านั่งหลังเขาบอกเขาเมารถ
หลังจากนั้นผมก็เก็บของมาแล้วให้เขานั่ง
แล้วทีนี้ก็ขับมาขับมาปุ๊บเขาก็คุยดีนะครับ
คือเขาจะถามสารทุกข์สุขดิบเรามาตลอดทาง
คือเขาจะถามเราว่าเป็นยังไงหายากไหม
ผมก็บอกว่ายากครับลำบากทุกวันนี้หากินลำบาก

วันหนึ่งก็ได้ไม่กี่บาทหรอกครับผมก็บอกเขาไปอย่างนี้
นี่ขนาดคุยกันเรื่องชีวิตมาตลอดทางนะ
แล้วทีนี้พอพอมาถึงบิ๊กซีรัชดา
เขาก็บอกว่าเลี้ยวเข้าไปจอดลานจอด
ทีนี้พอมันจะมีสองช่องใช่ไหมครับ
ช่องแรกเนี่ยมันจะเลี้ยวเข้าไปจอดได้ฝั่งขวาเลี้ยวขวาได้
เขาเห็นรถว่างเขาบอกไม่ต้องเดี๋ยวไปช่องที่สอง
ช่องที่สองนี่ก็คืออยู่ใกล้ประตูที่เขาจะเดินเข้าห้าง
แต่พอพอเลี้ยวเข้าไปปุ๊บเขาบอกจอดตรงนี้แหละ
พอจอดตรงนี้เสร็จปุ๊บก็คือว่าไอ้ที่เขาจอดจอดนี่คือเต็ม
ช่องมันเต็มเขาบอกว่าจอดขวางไว้อย่างนี้
แล้วทีนี้เขาก็พอสักพักเขาก็หยิบกระเป๋าตังค์แบบของผู้หญิงใช่ไหม
สีแดงออกมาแล้วเขาก็หยิบแบงค์ออกมา
คุณลุงเดี๋ยวจะขอแลกแบงค์ย่อยหน่อยอยากได้แบงค์ย่อย
เดี๋ยวจะไปจ่ายเขาหน้าเคาน์เตอร์เขาว่างั้น
ก็เลยว่าอ้าว ผมก็บอกว่าได้ครับ
บอกมีมีข้อขอแรกสองพันบอกผมไม่มีหรอกครับ
ผมมีแค่เนี้ยพันห้าทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีแค่นี้แหละเขาบอก

ผมก็นับแบงค์ย่อยให้เขานะฮะแบงค์แบงค์ร้อย

พอยื่นให้เขาเสร็จปุ๊บผมก็มานับอีกห้าร้อยห้าร้อย
ผมก็ถืออยู่ในมือนี้แล้วผมก็ก้มมาหยิบปิดกระเป๋าผมตรงนี้
ปรากฏว่าเขาหยิบแล้วลงไปเลย
เขาหยิบตังค์จากมือเราแล้วเขาลงไปเลย
แต่ทีนี้คือผมจะเปิดประตูลงฝั่งขวาเนี่ยรถมันจะเข้าตลอด
มันก็เลยทำให้ผมช้าในการที่จะลงไปไปดูเขา
เขาก็พอมองดูกระจกมองดูกระจกข้าง
ก็เห็นเขากึ่งวิ่งกึ่งเดิน เดินเดินเข้าไปในห้าง
พอผมลงไปได้ปุ๊บผมก็ไปเดินหน้าประตู

แล้วทีนี้ถามน้องผู้ชายคือยาม
ถามว่าน้องเห็นผู้หญิงตัวอ้วนใส่ชุดสีเทาเดินมานี่ไหม

ไม่รู้เขายังไม่ได้ให้ตังค์เขาแลกตังค์ผมก็ยังไม่ได้ให้ผมเลย อ่า

เขาบอกนะ ชอบพูดเนี่ยยามตัวเล็ก
โดนแล้วนี่เขาบอกไหมว่าอ๋อมีคนโดนเหมือนกันพูดไหม
บอกว่าเมื่อก่อนนี้มีก่อนผมเนี่ยมีคนโดนคนหนึ่งโดนไปพันกว่าบาท

แบบเดียวกันและที่เดียวกัน จุดเดียวกัน
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าคุณลุงไม่ต้องไปตามแล้ว
พอเข้าไปข้างในปุ๊บมันจะมีบันไดสองข้าง
แล้วอีกข้างล่างมันจะเป็นเดินออกหน้าประตูหน้าถนนรัชดาได้ ไม่ทันหรอกลุงไปแล้วเขาว่างั้น ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณลุงไปแจ้งความแล้วกัน ผมก็เลยชักเอะใจว่าก็เลยเดินเดินเข้าไปดูมันกว้างจริงนะแล้วคนเยอะมาก พอพอเดินเข้าไปเย อืม
ปุ๊บผมก็เดินออกมาปุ๊บผมก็ไปออกไปแจ้งความแจ้งความปุ๊บยามเขาบอกว่า
ก็เดี๋ยวคุณลุงเอาใบแจ้งความมานะ

จากห่างจากตรงนั้นประมาณสองสามนาที
เขาก็ย้อนมาที่หน้าประตูทางเข้าของเขา

ผมคือคือแรกลุงก็เล่าเขาว่า
สันนิษฐานนะรูปร่างเขาอย่างนี้นะ
อ้วนท้วมๆตัดผมสั้นแล้ว ใส่ชุดสีเทา ค่ะค่ะ

แล้วเห็นเห็นไหมคะว่าเขาเดินพอเข้าห้างเสร็จแล้วเขา

ก็คือเดินออกไปหน้าห้าง

ตัวเขาเขากล้องมันจะจับได้แค่ตรงหน้าประตูพอดี

ตอนที่เขาแลกพันหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ได้แบงค์พันเขามาใช่ไหม
ก็คือเห็นเขาในกระเป๋าเขามันขยิบตังค์เผยออกมาให้เห็นแล้ว
ผมก็มองดูผมก็บอกว่า พอจะเอาแบงค์ห้าร้อยไอ้แบงค์อีกห้าร้อยครั้ง

เพราะว่าผมเคยโดนแล้วบอกไม่ได้เขาบอก
ฉันเป็นข้าราชการเขาพูดเสียงดังด้วยนะครับ

พอ พอผม ก็มาหยิบ้ ปิดกระเป๋าผมเนี่ยเขาก็หยิบแล้วก็ลงไปเลยแบบนี ค่ะ
ตอนกระชะแบบแบบปึ๊ดออกไปเลยไหมคะคือจากมือใช่ไหมคะ

คือก็ดึงไปเราเราไม่ทันได้ระวังตัวนะครับ

ครับผม อ่า เขาดึงไปอย่างเงี้ยคือ

ไม่ทันนะ ก็คือเขาเปิดประตูลง ไปผมก็พยไม่ทัน ตกใจ

กำลังจะถามว่าที่คุณสนิทจอดตรงนั้นน่ะ
คือจริงตรงที่จอดมันไม่สามารถที่จะจอดสนิทได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ

ซึ่งตรงที่เขาเลือกให้ก็คือเขาน่าจะตั้งใจแหละ

ฉันเป็นข้าราชการแปลว่าอะไร

คุยเยอะครับคุยดีก็จะถามสารทุกข์สุขดิบ
ดุไหมเขาดูเป็นคนดุไหมคะที่คุยกันมาตลอดทาง

ก็คือเราก็พูดแบบคือคือให้เกียรติเขาอะ
คือเขาเป็นผู้โดยสารก็คือกันคุยปกติ

ก็ถามมาเราก็ตอบเข้าไปในทางแบบแบบว่าคุยกันปกตินะครับ ก็ อืม
คือเหมือนเหมือนกับแบบว่าผู้โดยสารทั่วไปที่เขาคุยแหละครับ อ่า

ก็เท่าที่ฟังนะครับจากพี่สนิทใช่ไหม

เท่าที่ฟังจากพี่สนิทพูดเนี่ยไม่ไม่เหมือนกับคุณลุงนะ
ของเขานี่มันไม่เหมือนการหลอกลวงให้ได้เงิน
เพราะว่าเขายังไม่ได้มีบทสนทนาอะไรที่ที่ทำให้

พฤติกรรมที่เรียกว่าใช้กลอุบายหลอก
ลักษณะนี้เหมือนลักทรัพย์โดยใช้กลอุบาย
แต่ความแตกต่างระหว่างรักทรัพย์โดยใช้กลอุบายกับกับช่อโกงคือ
ถ้าช่อโกงเรามีเจตนาจะให้โดยความตั้งใจของเรา

เงินไปลงทุนกันเราก็หลงเชื่อเราก็เลยเอาส่งเงินมาให้
แต่ถ้ารักทรัพย์เนี่ยเราไม่ได้เจตนาจะทำแบบนั้น
แต่ว่าเราให้เขาเพราะเขามาหลอกลวงหรือพฤติการแบบนี้แบบนี้
ถ้าให้ผมฟันทงผมมองว่าเป็นเรื่องของการลักทรัพย์
โดยใช้กลอุบายแต่ เมื่อมันเอาไปซึ่งหน้าก็เป็นความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์
กรณีอย่างนี้ผมเชื่อว่าต้องไปแจ้งความ
ไม่ขาดอายุความ แต่ถ้าฟังว่าเป็นช่อกงนะ
ถ้าตำรวจฟังว่าเป็นช่อกงมันก็เพิ่งเกิดเหตุไม่เกินสามเดือน
คุณประสิทธิ์ที่แบบมีบทสนทนาแล้วโดนไป สี่พัน คือต่อให้ต่อให้
ต่อให้เป็นลักษณะช่อโกงยังไงก็ยังกลับไปแจ้งความได้

อันเก่าใช้ไม่ได้ใช่ไหม
คือจริงของทุกท่านถ้าฟังทนายเกิดผลนะคะ
คือต้องไปแจ้งใหม่ว่าเอาเรื่องไม่ใช่ลงบันทึกประจำวันอยู่แล้ว
ครั้งก่อนที่ไปแจ้งความมันไม่ใช่การแจ้งความครับ
มันเป็นแค่การลงบันทึกประจำวันไว้เฉย
ถ้าลงบันทึกประจำวันแปลว่าเราไม่ได้ต้องการให้ดำเนินคดี
เราแค่มาบอกว่าวันนี้ผมโดนเขาหลอกซวยแค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นถ้าจะดำเนินคดีต้องกลับไปแจ้งความ

กลับไปแจ้งความใหม่แล้วบอกว่าขอให้ตำรวจนำตัวผู้ผู้ผู้ร้าย
เนี่ยมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
คืออย่างนี้ค่ะเรียนสรุปสองท่านก่อนนะคะ
คืออย่างของคุณสนิทอันนี้ชัด
ก็แค่กลับไปแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดี
แจ้งความให้มีเลขคดีนะคะ อ๋อครับ
ไม่ใช่ลงบันทึกประจำวันถามว่าอันนี้ลงบันทึกประจำวันหรือว่าแจ้งความครับ

อันนี้ลงบันทึกประจำวันหรือว่าแจ้งความเป็นคดีครับอย่างนี้ได้ไหม
แจ้งความเนี่ยคืออย่างนี้นะครับ
มันจะมีหัวข้อให้สังเกตอยู่อย่างหนึ่ง

มันจะหัวกระดาษของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันจะบอกเลยว่าลง ลงบันทึกประจำวัน
ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
แต่ถ้าเป็นการแจ้งความก็เป็นเรื่องของการดำเนินคดีนะครับ

เพื่อให้นำตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
มันอยู่ในเอกสารอยู่แล้วหรือเราต้องเขียนเองอยู่ในเอกสาร

ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหลังรายการเดี๋ยวหลังรายการเราเมาส์กันต่อ อ่า ครับ คือ

หมายถึงว่าถ้าเราเข้าไปยังยังยังยังมีร้อยเวรนั่งอยู่ใช่ไหมฮะ
คือเราเข้าไปแจ้งความว่าคือเหตุกันเกิดอย่างนี้อย่างนี้
อันนี้หมายถึงว่าเราแค่ลงบันทึกประจำวันใช่ไหมครับ

คืออย่างนี้เวลาที่ เราได้ใบอะไรมาไหมคะ

ต้องระบุไปเลยว่าอยากให้ตำรวจเอาตัวคนนี้ มาดำเนินคดี
แล้วก็ไม่ใช่มาบันทึกประจำวันแล้วก็ดูเอกสารที่ตำรวจออกให้

เราอยู่กับทนายเกิดผลแล้ว

คุณผู้ชมคะที่ทนายเกิดผลพูดไปจริงก็เป็นประเด็นที่ทนายเขาก็เตือนกันอยู่นะคะ

อ่าเราไม่ได้ขึ้นโรงพักทุกวันเนาะ

แจ้งไว้ไม่ได้แปลว่าเป็นคดีทั้งหมด

ประมาณว่าต้องดูนะว่ามันมีเลขคดี

ดูหัวกระดาษอย่างที่ทนายเกิดผลบอกด้วยนะคะ
มันจะมีข้อสังเกตว่าไปแจ้งความ

ประจำวันมันจะมันจะเป็นเรื่องของ

ขอให้ดำเนินคดีถึงที่สุด

ให้นำตัวไปดำเนินคดีถึง สุด ยังทันอ่าคุณ

ศิรพงศ์โดนไปพันสี่

ผมก็มาส่งข้าง

ส่งผู้โดยสารเสร็จก็ขับไปสักร้อยกว่าเมตรก็เห็นยายป้านั่นแหละก็โบกมือ

เขาก็บอกว่าไปเซ็นทรัลปิ่นเก้า

แล้วก็เขาก็ชวนคุยไปเรื่อยนะฮะระหว่างทาง
ผมก็ถามเขาอยู่คำนึงว่าเขาทำงานที่ไหน

เขาก็เลยบอกว่าเป็นผู้จัดการโรงแรมโบเบ้นี่แหละ ครับ คุณ อ่า อืม แล้วไงต่อ
พี่จะไปทำอะไรครับผมก็เลยถามเขา
เขาก็บอกว่าจะไปซื้อของให้ฝรั่งหน่อย
ระหว่างทางก็ชวนคุย
ผมก็ถามเขาเป็นไงบ้างครับโรงแรม